ช่วงตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันเลย

หมูเนื้อแดงนะคะวันนี้ยังอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรั
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ
มากันที่ราคาของผักกันบ้างนะคะ
ผักกาดขาววันนี้อยู่ที่สิบสองบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนก็สิบสองบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยปรับลดลงมานิดหน่อยนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงปรับขึ้นไปสิบบาทอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
ราคาปรับขึ้นปรับลงเล็กน้อยสำหรับผักในช่วงนี้เนาะคุณผู้ชม